เขาก็ฮือหาเรื่องนี้เพราะว่าไปขุดเจอหินประหลาด
ซึ่งเป็นหินสีดำถ้าเราเจอหินสีดำอะไรแบบนี้
ลักษณะคล้ายสีของนินเลยดำขลับดำมัน
บางคนบอกว่าอาจจะเป็นเหล็กไหล

มีความศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าถ้าไปลนไฟ

แล้วก็มีอานุภาพทางเรื่องของศัยศาสตร์นะครับ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านกว่ายี่สิบคน
แห่กันไปขุดหาหินประหลาดที่เขาฮือฮากัน
บอกว่าพื้นที่ตรงนี้มีเหล็กไหลนะครับ
คือพื้นที่หมู่สิบบ้านทัพไซตำบลพรุดินนา

ซึ่งเขาก็ขุดเจอนะทั้งหินชิ้นเล็กหินชิ้นใหญ่ปะปนกันไป
ชาวบ้านบอกว่ามันคือเหล็กไหลหรือเปล่า
เมื่อสังเกตดูก็พบว่ามันเป็นวัตถุแข็งสีดำ
เงามันเป็นประกายแล้วก็มีน้ำหนักเบานะฮะ
ด้านของนายวิชิตทิพย์เพชร

เจ้าของสำนักพรามซึ่งก็มาร่วมขุดหาหินประหลาดสีดำแบบนี้
เปิดเผยนะครับว่าก็รู้ข่าวจากชาวบ้าน
ว่าในระหว่างการขุดปรับพื้นที่เพื่อจะทำถนนในหมู่บ้าน
ผู้รับเหมาได้ขุดพบหินประหลาดเหล่านี้
ซึ่งตัวของหมอชิดเองนะฮะก็มีความเชื่อ
บอกว่าหินเหล่านี้น่าจะเป็นหินศักดิ์สิทธิ์จริง
หรือจะเป็นเหล็กไหลนะครับซึ่งถ้าเหล็กไหลตามธรรมชาติเนี่ย
จะพบได้ตามถ้ำนะครับและตัวของหมอชิดเองหมอวิชิตเนี่ย
ก็เคยเห็นเหล็กไหลมาแล้วแม้ในทางวิทยาศาสตร์
อาจจะบอกว่าเป็นแค่แร่เป็นหินอุกาบาท
แต่ในทางความเชื่อก็เชื่อว่าเป็นเหล็กไหลอมริต
ไม่เหมือนเหล็กไหลที่พบตามโพรงถ้ำทั่วไป
โดยจะมีพุทธคุณเรื่องเมตตามหานิยมคงกระพันธ์
หากจะให้คิดเป็นมูลค่านะคุณเขาบอกประเมินมูลค่าไม่ได้
เพราะมันไม่มีราคาซื้อขายตายตัวนะครับ
ซึ่งเหล็กไหลอมริตจะนิยมนำไปประกอบเป็นมวลสาร
ในการสร้างพระเครื่องอีกด้วยนะครับ
แล้วก็ตามปกติก็ไม่ได้พบเจอกันบ่อย

ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวนำตัวอย่างหินคุณดูสิ

นำตัวอย่างหินที่เก็บได้จากสวนยางดังกล่าว
ให้เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
หรือว่าทางทศจจังหวัดกระบี่ตรวจสอบ
อยากรู้ว่าหินดังกล่าวเป็นอะไรกันแน่นะครับ
โดยนายปรีชาทองนวลผู้มนวยการส่วนทรัพยากรน้ำ
ก็บอกนะครับว่าเท่าที่ดูตัวอย่างหินชนิดนี้นะฮะ
ตัวเขาเองยังไม่เคยเห็นหินลักษณะนี้มาก่อน
สภาพที่เห็นเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับพลาสติกนะ
ที่ถูกหลอมเหลว แต่ก็อาจจะไม่ใช่พลาสติกก็ได้
เนื้อเนี่ยมันมีลักษณะแข็ง ลองทดสอบเอาไปเผาคุณ

บอกให้ทาน้ำผึ้งทาน้ำผึ้งหยดน้ำผึ้งลงไปเอาไฟลน
หินที่เป็นเหล็กไหลมันมีพุทธคุณจะดูดน้ำผึ้ง

แต่ทีนี้ฮะเจ้าหน้าที่ก็ลองเอาเอาไฟลน
ปรากฏว่าไฟมันลนไปหินก็ไม่หลอมเหลว
ถ้าเป็นเหล็กไหลเขาบอกว่าพอหยดน้ำพึ่งลงไปเอาไฟลน
หินจะกินน้ำผึ้งแล้วก็พอไฟลนได้ที่แล้ว
หินจะสามารถยืดได้แต่อันนี้เขาบอกมันยืดไม่ได้ ค่ะ
เท่าที่จับดูน้ำหนักมันเบา
แต่ทีนี้ทางทศจกระบี่จะประสานกับเจ้าของพื้นที่

เพื่อทำการเก็บตัวอย่างหินจำนวนมากหน่อย
ส่งให้กับทางสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสี่จังหวัดสุราธานี
ซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของซากดึกดำบัน
ดูแลหินแร่จะสามารถบอกได้นะว่า
ที่พบเป็นหินอะไรหรือเป็นแร่อะไรมีอายุเท่าไหร่นะครับ
ส่วนวันนี้คุณชาวบ้านยังไปกันเยอะเลย
ชาวบ้านไปขุดหาหินสีดำแบบนี้นะฮะ
ซึ่งเจ้าของที่ดินก็คือนายประเสริฐจันทร์ส่องแสง
ก็บอกว่าก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบโดยเร็ว

หลังจากนี้เขาอาจจะต้องขออนุญาตชาวบ้านนะในการปิดพื้นที่
ไม่ให้คนอื่นเข้ามาขุดเพิ่มเพราะต้องผ่านการตรวจสอบก่อน
แล้วก็จะนำเรื่องนี้หารือกับทางสภาอบตพรุดินนาไว้แล้ว

ว่าจะดำเนินการในการดูแลพื้นที่อย่างไรนะฮะ